ข่าวต่อไปน่าตกใจนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บุกไปจับนักพนันกับวงไฮโลในบ้านพักที่ห่างจากโรงพักแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง

ตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วหมดตูดแล้ว

เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะโดนจับแบบนี้

บ้านพักหลังนี้อยู่ห่างจากโรงพักห้าร้อยเมตร
เมตรเอง ใช่แล้วเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมดูดูสิคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด
ร่วมกับชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วอำเภออาจสามารถ
บุกจับนักพนันและไฮโล
ในบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่หนึ่งตำบลบ้านดู่อำเภออาจสามารถ

อย่างที่บอกคุณคะปีนออกหนีกระเจิดกระเจิง

โอ้โหนักพนันมีทั้งชายทั้งหญิงเลยนะนี่
ปีนไปยังไงก็ไม่รอดนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปได้เหมือนกันนะ
วิ่งหนีตะเลิศกระเจิดกระเจิงกันไป

หมดหรือยังนับซินับซิจับกันได้กี่คน
ใช้เวลาจับกันอยู่พักใหญ่นะคะได้ทั้งชายทั้งหญิงเลย
นับไปนับมายี่สิบเก้าคน

อ้าวมาโผล่ตรงนี้คนหนึ่ง

โถเพื่อนก็นั่งกันอยู่
ตัวเองก็แอบอยู่ใต้เก้าอี้นั่นน่ะเออ
โดนจับไปเรียบร้อยจับได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า
คนนับรวมคุณพี่คนนี้ไปแล้วด้วย
ขอป้าพักกินน้ำแป๊บหนึ่งนะของกลางก็เนี่ยค่ะยึดไปหลายรายการเหมือนกัน
เงินสดอีกกว่าสี่พันบาทพร้อมอุปกรณ์ในการทั้งเล่นไพ่ทั้งเล่นไฮโล
โดนกันไปทั่วหน้าค่ะทั้งหมดนะคะถูกส่งดำเนินคดีข้อหา
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไพ่และไฮโลพนันเอาทรัพย์กันโดยผิดกฎหมาย
และอะไร ฝ่าฝืนประกาศห้าม ชุมนุมการกระทำกิจกรรมการมั่วสุมด้วยนะคุณผู้ ชมนะ อ๋ออ๋อ
โดนกันไปทั้งลักลอบเล่นพนันทั้งพรกรฉุกเฉิน ยี่สิบเก้า คนค่ะ
ขึ้นรถกันไปแบบนี้ค่ะไม่ต้องวิ่งหนีกันไปไหนนะจ๊ะ
โดนกันทั่วหน้าบอกเลยการพนันผิดกฎหมายแถมรวมตัวกันในพรกฉุกเฉินก็ผิดกฎหมาย ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของแบงค์ปลอม
ไม่ได้มีแค่แบงค์พันแล้วนะแบงค์ห้าร้อยก็มีเหมือนกัน
เขาบอกว่าระบาดหนักมากนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
เตือนภัยนะครับ พอดีขายของ ทีนี้ไม่รู้ว่าแบงค์ห้าร้อยแท้หรือเปล่า หรือว่าปลอม
เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อยู่บางเสาธงด้วยครับ
ด้วยครับเป็นกระดาษเลยแล้วทำเหมือนมาก
สุดยอดคนเรา ทำทำกันได้

ประชดนะเพราะว่าเขาทำมาค้าขาย
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์

แล้วโอ้โหต้องบอกว่ามันคล้ายจริง

ของพ่อค้าขายไก่สดโอ้โหที่โอดครวนเลย
เพราะมาเจอแบงค์ปลอมแบงค์ห้าร้อยแบบนี้นะครับ
ก็เลยอัดคลิปมาเตือนภัยกัน
คือมันเหตุเกิดที่บริเวณตลาดสดย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มิจฉาชีพเข้ามาตอนเช้าตอนที่ลูกค้าเข้าร้านเยอะ
แล้วก็คิดว่ามิจฉาชีพต้องตระเวนไปที่อื่นอีกแน่

เวลาเขามาซื้อเนี่ยเขาจะไปตามร้านที่เยอะ
นี่แหละแล้วก็เอาแบงค์ปลอมพวกนี้ไปปล่อยตามร้านต่าง
ไม่ไปยังร้านเดียวแล้วจ่ายทีเดียวไง
เออจริงแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจับแบงค์ทุกวันเขาจะดูออก
ว่าแบบไหนปลอมไม่ปลอมก็เน้นจังหวะชุลมุนกันแบบนี้นะคะ
มิจฉาชีพระวังกันดีนะคุณผู้ชม
เรื่องต่อไปค่ะเป็นความทุกข์ใจของพี่โชเฟอร์ขับแท็กซี่คนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาจอดรอผู้โดยสารตรงนี้เป็นประจำ
แล้วก็เจอผู้หญิงคนนึงค่ะเข้ามาขอเงินสองบาท
ปรากฏว่าคุณพี่โชเฟอร์ก็ไม่ให้
คุณพี่ผู้หญิงบอกว่าลงไปกระทืบกันเลยไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ

พอไม่มีครับผม

ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ ส่องกล้องไว้ดิไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเมื่อไม่ให้ก็อย่าด่าอย่าอะไรทั้งสิ้น

เออคุณต้องรู้สึกผิดไหมถ้าคุณเป็นคนขับแท็กซี่
คือยังไงดีอะคนที่เขาขับแท็กซี่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า

ถูกต้องคือคุณพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ย
เขาจอดรอผู้โดยสารอยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าสนามเป้า
แล้วจู่ผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เปิดประตูรถมา
มาขอเงินสองบาทแบบที่เราได้ยินในคลิปเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธอป่วยจะนำเงินไปซื้อยา
พอไม่ให้ปั๊บก็ขู่ว่าจะลากออกมากระทืบ
เธอบอกว่าเธอไม่สบายพี่โชเฟอร์ก็เลยบอกว่า
ไม่สบายทุกวันเลยเหรอนี่ไงแปลว่าเขาเจอหลายรอบแล้ว
โชเฟอร์แท็กซี่คนถ่ายคลิปเนี่ย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้มาขอเงินประจำเลย
เขาโดนแบบนี้มาสี่รอบแล้ว
ก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อถ่ายคลิปเก็บไว้
ประเด็นนะคุณพี่โชเฟอร์เขาบอก
มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่ขอหรอก

แต่การกระทำของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เขาไถเงินคนอื่นจนเป็นอาชีพหรือเปล่า
ยิ่งช่วงนี้นะหาเงินก็เหนื่อยพอแล้วนะ
สำหรับอาชีพโชเฟอร์แท็กซี่ใช่ไหม
ยังมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกเหรอ

เขาก็เลยนำคลิปนี้ โพสต์ลงไปในกลุ่ม
รวมพลคนขับแท็กซี่แห่งประเทศไทย

เพื่อจะถามเพื่อนคนขับแท็กซี่ว่า
มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบที่เขาเจอหรือเปล่า
อยากจะเตือนภัยเพื่อนร่วมอาชีพว่าให้ระมัดระวังหน่อยนะ
เพราะไม่รู้ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรกันแน่
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตก็เลยพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็มองว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะสติไม่สมประกอบหรือเปล่า

ก็เลยบอกให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ติดต่อเธอหน่อย
หรือช่วยพาเธอไปรักษาตัวด่วนนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเธอทำแบบนี้กับใครบ้าง

ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาที่เดิมตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วฝากแล้วกัน
ถ้าใครเป็นครอบครัวของเธอแล้วดูข่าวอยู่

ขับรถไปโอ้โหอยู่เจอกับเหตุการณ์
ขับมาปาดหน้าแล้วคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็กระโดดขึ้นมาที่กระโปรงหน้ารถ
เรียกร้องอะไรบางอย่าง ตกใจไหมล่ะ ตกใจ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

อะไรอะ
วะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ

โทษโทษโทษ
พี่เขาเป็นอะไรอะ พี่หนูไม่รู้จักเขาเลยอยู่ดีๆเขากระโดดใส่รถหน้าหนูเนี่ย
เอาเอาลูกสาวพี่ลงมา เฮ้ยพี่
หนูไม่รู้จักเขาเลยอยู่ดีกระโดดใส่รถเฉยเลยอะ
ไม่มี นึกว่าลูกสาว พี่ อุ้ย ขอโทษ
พี่หนูตกใจนะ นึกว่าเอาลูกสาวเข้า

หนูไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลย คืออะไรอะ อ้าว ตกใจสิครับ

ใครก็ต้องตกใจแหละเพราะว่าหญิงสาวคนที่
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาที่ซอยเขาเพชร อืม

เธอกำลังขับรถไปทำงานตามปกตินั่นแหละ อยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้ก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าอืม
บอกก่อนเลยนะว่าไม่รู้จักกันมาก่อนจากนั้น คนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ปีนขึ้นมาเนี่ย
นั่งอยู่บนฝากระโปรงรถแบบนี้ทำลายทรัพย์สินด้วยนะนะ
ก็ทำให้ด้านหน้ารถเขาเสียหายไง โอ้นั่งทับไปแบบนี้เลยเหรอ?
คนที่เขาขับรถมาผู้หญิงคนที่ขับรถมา ก็ตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่ ตะโกนให้ คนแถว นั้นช่วยหน่อยพี่หนู ไม่รู้จักเขา เดิน อยู่ดีๆ เขากระโดดเตะ รถหน้า หนูเนี่ย
จนผู้หญิงเนี่ยคนนั้นนะที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาพอลงมาจากรถแล้วเห็นว่า
เปิดกระจกแล้วดูหน้าดูตากันถึงรู้ว่าอ้าวเข้าใจผิดอ้าว
รุปคือผู้หญิงคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเขา มีลักษณะ ตะโกนแล้วก็บอกว่า
ลูกเธอที่ชื่อว่าฟ้าถูกรถเก๋งสีขาวอุ้มไป ก็เลยขับขี่ตามแล้วเธอเห็นรถเก๋งสีขาวไม่ได้
เธอจะตามทันทีเพื่อ หาลูก เอายังไง ซะเบื้องต้นนะครับ อ้าว โ ถ
ทางคนขับขี่รถยนต์เนี่ยผู้เสียหายนั่นแหละ
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สภสัตหีบนะครับแล้วก็จะนำโพสต์นี้เอาไปเตือนทุกคนด้วย
ส่วนเรื่องของหญิงคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ย
คือบอกแบบนี้นะถ้าตำรวจติดตามมาได้จะดีมาก

ถ้าเกิดว่าลูกเขาหายจริง
จะได้ให้คุณตำรวจช่วยตามไงไม่ใช่มาขับขี่รถมอเตอร์ไซค
แล้วก็เห็นรถสีขาวคันไหนแล้วก็ไปไล่ตามจับเองแบบนี้
มันไม่ได้เนอะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะคะเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลกันหน่อยเนาะ
ส่วนที่จังหวัดเลยเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า
เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาขับรถ
เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุแล้วเขาก็จอดรถที่เปิดไซเรนทิ้งไว้
แล้วจู่ก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับพุ่งมาชนรถติดไซเรนเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะทำไมถึงชนไม่เห็นสัญญาณไฟหรือไง

หนึ่ง

เรียบร้อยเลยบอกให้จอด
ก็นั่นน่ะสิ แล้วที่สำคัญค่อยมานะ ได้ยินไหมจอด ค่อยขับนะ
ไม่งงได้ไงคุณผู้ชม รถสีขาวคันนี้ ครับ
ขับมาเหมือนจะไม่ชนแต่ชน
ชนซะอย่างนั้นเอองานนี้เสียหายนะคะ
คือรถที่เสียหายคือรถกระบะของเจ้าหน้าที่ด้วย
รถเก่งคันที่ชนก็เสียหายด้วย
นายกมลนาธมทองค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเทวา
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะชนกันกลางถนน
ก็เลยออกไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ระหว่างที่กำลังให้การช่วยเหลืออยู่ก็นำรถกระบะกระบะกู้ภัยเนี่ย

ก็คือเตือนให้ผู้ขับขี่ใช้รถใช้ถนนทราบ
ว่ารถไซเรนคันนี้คือรถของกู้ภัย
เขาจอดให้การช่วยเหลืออยู่รถคันอื่นจะได้ไม่มาชน
ปรากฏว่ารถเก๋งฟอร์ดคันนี้ก็ขับมาค่อยขับมาเลื้อยไปเลื้อยมาสายไปสายมา
ไม่เปิดไฟหน้ารถด้วยแล้วก็ขับมาพุ่งชนรถกระบะที่เปิดไซเรน
ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจนได้รับความเสียหายแบบที่เราเห็นกันในคลิป
เขาตะโกนบอกแล้วด้วยนะจอดจอดก็ไม่จอด
หลังจากเกิดเหตุก็พบว่าผู้ขับขี่รถเก่งคันนี้
อายุประมาณยี่สิบต้นค่ะมากันสองคนและทั้งคู่อยู่ในสภาพมึนเมา
และเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไปฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยกันค่ะ
ผมก็ถามผมก็บอกว่าให้ลงจากรถลงจากรถก่อนครับลงจากรถก่อนอันตราย
เขาก็บอกว่ากาดที่นี่ทำไมเสียงดังจังที่เขาให้เขาบอกผมแบบนี้นะ
แสดงว่าเขาเข้าใจว่ายังอยู่ในผับใช่เขาเข้าอยู่ในผับ
เพราะพอคนนั่งข้างตื่นคนข้างจะบอกว่าไหนว่าจะพากลับบ้าน
ยังอยู่ในร้านอาหารอันนี้อยู่เลยชื่อนี้อยู่เลยอย่างนี้ครับ
เพราะเขาชี้ที่ไซเรนอยู่เพราะรถกู้ภัยหลายคันจอดตรงนั้น
เข้าใจแล้วพอชนดังตึ้ม
อ้าวถึงแล้วเหรอ อยู่ในปาร์ตี้ร่อนยังกับไฟ
เฮ้ย น้องที่ขับรถอะเขานึกว่าไซเรนรถวิบวิบวับวับเนี่ย
คือไฟในผับ ไฟดิสโกเทคเนี้ยเหรอ เอาจริงคุณผู้ชม ปะโถ ทำไมอะ
ฟังแบบนี้เหมือนมันจะขำแต่ไม่ได้นะมันอันตรายนะ
โชคดีมากที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรอะ
ฝากเตือนนะคะด้วยความเป็นห่วงเมาไม่ขับไม่ได้เลยอะ
คุณดูสิคุณคิดเองได้ยังไงว่าคุณอยู่ในร้าน นี่มันถนนชัดเลย
ถ้าให้เดาอันนี้เดานะก็คงจะแบบว่ามึนอยู่อะเนาะ
ก็คงจะขับมาแบบโอ้โหสติก็ต้องน้อยแล้วแหละเพราะว่ามีอาการมืนเมาเอางี้ละกัน
อย่างที่น้องใบตองบอกนะครับเมาอย่าขับเพราะว่าถ้าโดนจับแล้วก็โอ้โหโทษหนักรออยู่นะจะบอกให้